คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่าวันนี้ก็ร้อน
เมื่อวานก็ร้อนพรุ่งนี้ก็คาดว่าน่าจะร้อนอีก
กำลังพูดถึงอากาศนะคะแต่ว่าที่ร้อนมากกว่าอากาศยังไง

เดี๋ยวจะพาไปดูแฟชั่นเซ็ตให้อากาศเนี่ยนะมันร้อน
ให้ไฟมันลุกขึ้นกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมค่ะ
อะเริ่มกันที่คนแรกดีกว่าแพทย์ณปภาค่ะ
ควงหนุ่มน้อยเรสซิ่งไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลพัทยา
งานนี้แม่ก็ขอฟาดชุดว่ายน้ำทูพีชสีดำจ้ะ
แชร์ภาพริมสระว่ายน้ำโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องหุ่น
นี่คุณผู้ชมจ๋าไม่ต้อง ห่วง แซ่บมากอะ
หุ่นแม่เนี่ยปังมากนะคะแต่ที่น่ารักน่าเอ็นดู
เห็นจะเป็นภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
พี่เอ๋ยคุณแม่เนี่ยโพสต์ท่าอยู่ด้านหลัง
คุณลูกชายค่ะเล่นน้ำอยู่ในสระก็ขอร่วมเฟรมซะด้วยนะคะ

โอ้นะเรสซิ่งเขาจะเป็นแบบว่า
ที่องค์ประกอบในภาพของแม่แพทย์ตลอดเวลา น่ารักทีเดียวนะคะ อยู่ในเฟรมตลอด
อะมาต่อความไฟลุกกันที่ดาราสาวขาวโอโม่ คุณขาดิฉันสไลด์ไอจีไปเมื่อสองสามวัน ก่อน โอ้ พี่แป้งนี่ นะ
ความขาวนี่บอกเลยนะคะเป็นเอกลักษณ์จริงสำหรับคุณแป้งออนจิราของเรา
นี่พกหลอดไฟใส่ไว้ในตัวหรือเปล่าเนี่ย ขาวแบบออร่าด้วยนะ เธอมาในชุดบิกินี่สีส้มนะจ๊ะ
ชิ้นล่างคือยียวนชวนมองไปไม่น้อยเหมือนกันอ่าเป็นห่วงกรุบกรุบนะคะ
ผิวออร่าจริงค่ะซึ่งพอได้แชร์ภาพในบรรยากาศที่มีน้ำ
แดดแบบนี้มันเข้ากันเนอะมันเซ็กซี่มันสวยงาม
ใช่น่ารักนะคะแล้วก็สวยเซ็กซี่ตามสไตล์ของเธอนะคะ
แชร์ภาพนะทั้งตอนนั่งแล้วก็ตอนเดิน
นั่งก็ส่วนเกินไม่มีนะ

หุ่นเธอเนี่ยเหมาะจะใส่บิกินี่แล้วก็อยู่กับชายหาดแบบนี้แหละ
ส่วนเว้าส่วนโค้งอะเนาะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชม
เข้ากับอากาศช่วงนี้ของเราจริงนะคะ